ย้อนคืนกลับสิน้องเอ๋ยอย่าช้ามาสิมาพี่จะพาน้องชม อยาก
รักยังคอยไม่เปลี่ยนใจ อย่าช้ามาสิมาพี่จะพาน้องโชว์

โอ้โห ต้องบอกว่า
ยอดไลค์ยอดแชร์เป็นไงลองไป โอ้โหประมาณตอนนี้ยอดอยู่ที่สองล้านวิวไปแล้วนะฮะ แล้วก็จะทะยานไปสู่สิบ
ล้านวิวในอีกไม่กี่วัน ครับผมตอนนี้เรากำลังจะ
นะครับเป็นการแสดงของชุดตำรวจโบราณซึ่ง คนที่
ดำริคิดค้นคือใครครับ พลตำรวจตรีสมชาญอินทรจักร คนคนที่ฝึก
คือใครครับ ตอนนี้อาจจะ
พร้อมแล้ว ดังให้กับ ชุด รถติงโง อนุญาตให้ทุกท่านลุกขึ้นแล้วก็เต้นตามได้นะฮะ
เชื่อเชื่อฮึฮึแม่นะ
ฟังเพลงนี้ทีไรแล้วคิดถึงสกลนคร สกลนครบ้านฉัน
สักวันอ่ะก่อนฝั่งถัด
ชึบ ชึบชึบชึบ
ค่ำคืนนี้มีจันทร์สวยส่องสกาว
เด็กขาวเราเรียงราย
เห็นดาวเกลื่อนท้องนภานั่ง
ใจหาย คนรักใครและไม่มาให้ชื่
เพลงนี้พบกับ

ที่ ไม่มีแม้แต่เงาเธอ ไม่ธรรมดา
ที่เธอไก่เฝ้ายืน

สุดตื้นทนเฝ้ายืนกลืนน้ำตา
ชิชิฮึฮึ
การเต้นครั้งนี้ต้องจัดท็อปไฟไปด้วยนะน้องนะอ่า